สงสัยว่าเอ๊ะสงกรานต์มันสัปดาห์หน้า
ทำไมทำไมวันนี้รถมันติดขนาดนี้ เขาก็คงเลี่ยงค่ะ
คือกลัวว่าเดี๋ยวจะไปชนกันแล้วโอ้โหเจอรถติดยาวเหยียดใช่ไหม
ก็เลยเริ่มทยอยเดินทางกันออกไปแล้วนะคะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะถนนสายมุ่งหน้าภาคอีสานโอ้โหเริ่มหนาแน่นอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ที่จังหวัดฉะเชิงเทราบรรยากาศถนนสาย สามหนึ่งห้า บางปะกงฉะเชิงเทราที่จะเชื่อมต่อถนนสาย สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทราพนมสารคาม
ซึ่งเป็นถนนอีกสายหนึ่งที่จะมุ่งสู่ภาคอีสานได้ที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะคะ
ประชาชนทยอยกันแล้วค่ะเดินทางกลับภูมิลำเนากันเพื่อร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทย
ถนนสายนี้ปริมาณรถเลยเริ่มหนาแน่นค่ะบางช่วงที่มีการก่อสร้างสะพานข้ามแยก
มีทางเบี่ยงเป็นคอขวดก็รถติดนะคะ
บางส่วนมันจากสี่เลนมันเหลือสองเลนก็เลยทำให้รถต้องชะลอตัว
สำหรับการเดินทางโดยรถส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่ามีการขนข้าวขนของเครื่องใช้รวมถึงรถจักรยานยนต์เดินทางกลับบ้านด้วยเหมือนกับทุกปีค่ะ
คาดว่าถนนสายนี้จะมีรถสัญจรผ่านอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันจนถึงคืนวันนี้เลยนะคะ
เพราะว่าคนที่ทำงานตามโรงงานในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยคือเยอะนะแล้วเริ่มหยุดงานกันแล้ว
ทีนี้ไปดูถนนมิตรภาพบ้างนะคะต้องดูทุกปี เห็นบอกไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อันนี้เป็นถนนสายหลักมุ่งสู่ภาคอีสานช่วงอำเภอปากช่องและอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ก็เริ่มเห็นประชาชนทยอยเดินทางกลับกันแล้วอะค่ะ เพื่อจะเลี่ยงการจราจรติดขัด
ซึ่งหนาแน่นแน่นอนช่วงวันสงกรานต์นะคะแต่ว่าตอนนี้ถือว่ายังโล่งนะ
ความยังสามารถใช้ความเร็วได้อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ทางหลวงนครราชสีมาที่สองก็คาดว่าประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนามากที่สุดคือ สิบเอ็ด เมษายนวันจันทร์นี้
คือระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เมษายน แล้วก็ช่วงหลังสงกรานต์ก็คือ สิบห้าถึงสิบแปด เมษายน
มีจุดขึ้นที่ไหนขึ้นที่ปากช่องค่ะ แล้วก็ลงที่สีคิ้ว แล้วก็มีทางลงอีกที่อำเภอขามทะเลสอ
ไปดูภาคใต้บ้างอะทางภาค ใต้นะคะสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ค่ะ
ก็มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาก่อนช่วงสงกรานต์กันล่วงหน้า
บรรยากาศก็เริ่มมาใช้บริการกันอย่างหนาแน่นนะคะ
ขบวนรถไฟมีทั้งระยะใกล้ระยะไกลโดยเฉพาะขบวนรถขาล่องจากกรุงเทพเนี่ยถูกจองเต็มเลย
ตั้งแต่ สิบ เมษาถึง สิบสอง เมษานี้เต็มแล้วนะคะ
ส่วนขาขึ้นกรุงเทพถูกจองเต็มตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน

เติมให้สามารถลากจูงในแต่ละขบวนรถไฟเพิ่มเติมได้
จะได้รองรับผู้โดยสารที่มีเพิ่มขึ้นตามเทศกาลสงกราน
แล้วก็ปีนี้เนี่ยคือเขาคาดการณ์ว่าจะมากที่สุดในรอบสองปี

กลัวจะเอาเชื้อไปแพร่ให้กับคนที่เป็นปู่ย่าตายายนะคะ

มันเป็นเขาอัดอั้นแล้วไง

หลายคนก็ยังคงระมัดระวังในเรื่องของโรคระบาดอยู่นะคะ
แต่ตอนนี้คนฉีดวัคซีนกันเยอะเพิ่มมากขึ้น